วันนี้มีข่าวดีมาฝากสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับ
เนื่องจากว่าคณะกรรมการโคนมนะครับหรือว่ามิวบอร์ด
วันนี้มีมติในการปรับขึ้นราคารับซื้อนมดิบให้ สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ
ก็เป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจากเรื่องของต้นทุนต่างด้วย
นายอภัยสุทธิสังครับรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยหลังการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมหรือว่ามิลบอร์ดครับ

ต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับทั้งเรื่องของอาหารสัตว์ทั้งเรื่องของต้นทุนต่างๆแล้วก็เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมด้วยพร้อมกันนี้ยังได้ประสานงานไปยังกระทรวงพาณิชย์ครับให้พิจารณาทางในการควบคุมราคาปัจจัยการผลิตแล้วก็ราคาอาหารสัตว์รวมไปถึงพิจารณาในการปรับขึ้นราคา
ผลิตภัณฑ์นมให้เหมาะสมสอดคล้องกับต้นทุนหมายความว่านมที่ไปขายตามห้างตามร้านต่างๆอาจจะมีการปรับขึ้นราคาด้วยนะครับทั้งเรื่องของต้นทุนน้ำนมดิบทั้งเรื่องของต้นทุนอื่นๆให้กับผู้ประกอบการเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นเองนะครับ